ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะไปบุกจับแก๊งชาวต่างชาติที่ร่วมกับคนไทยค่ะ
เปิดเป็นแอปพลิเคชันเพื่อให้กู้เงินนะคะ

และที่สำคัญถ้าผิดนัดชำระหนี้จะส่งข้อความทวงหนี้
งานนี้ก็มีคนไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อกันจำนวนมากเลยนะคะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายหลายราย
ให้บริการสินเชื่อวงเงิน ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท

ถ้าลูกหนี้หลบหนีหรือไม่ชำระหนี้
จะมีพนักงานคอยโทรศัพท์ทวงถาม
รวมถึงส่งข้อความทวงหนี้ประจานไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆของผู้เสียหายให้อับอายด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่สืบสวนจนทราบว่ามีแก๊งต่างชาติร่วมกับคนไทย
ใช้บ้านพักในซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ กรุงเทพเนี่ยเป็นสำนักงาน
ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มได้ผู้ต้องหาชาวจีนสี่ราย

และคนไทยที่ทำหน้าที่เป็นคอร์เซ็นเตอร์อีก สี่สิบหก คนนะคะ
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
บอกว่าเครือข่ายนี้มีลูกค้ากว่า ห้าพัน คน
ผู้กู้เงินต้องยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวในโทรศัพท์มือถือค่ะ
รวมทั้งช่องทางในการติดต่อทั้งหมด
ซึ่งในการกู้จะได้รับเงินไม่ตรงตามจำนวนที่ตกลงไว้นะคะ
อย่างเช่นขอกู้ไปห้าพันบาท
อาจจะได้รับเงินจริงเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท
และมีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายเงินคืนแก่ผู้ให้บริการจำนวน ห้าพันเจ็ดสิบสี่ บาท
ต้องผ่อนชำระให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันด้วยค่ะ
โดยมีการเช่าบ้านเป็นสำนักงานแบบนี้เดือนละ หกหมื่นห้าพัน บาท
มีการประกาศรับสมัครพนักงานบริษัทโดยไม่ระบุหน้าที่ว่าให้ทำอะไรบ้าง
แต่ให้ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งทางตำรวจจะสอบสวนขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการรายอื่น
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ